ก็รอกันมานานเลือกตั้งก็เลื่อนกันไป
แต่น่าจะได้เลือกกันแหละนะตามที่นายกบอกนะคะ
แล้วก็ต้องดูเรื่องพิจารณากฎหมายลูกสองฉบับ
สุดท้ายที่สำคัญที่เกิดขึ้น
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมกับเมื่อวานนี้

ท้ายที่สุดแล้วที่มาสวเป็นไงครับ?
พิจารณาผ่านร่างโดยมีมติเป็นเอกฉัน

หลังจากที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ส่วนนายกรัฐมนตรีเองก็ยืนยันนะ
บอกว่าในเรื่องนี้ไม่ได้มีการส่งสัญญาณ
หรือว่าต้องการที่จะก้าวล่วงการทำงานของสนช.

ผมก็ยังไม่ทราบอย่างเป็นทางการนะ ถ้าเป็นงั้นจริงผมก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน

โดยตลอด ซึ่งมันเป็นไปตาม โรดแมพหรือไปตามขั้นตอนที่ผมไม่วางไว้ว่าผมบอกแล้วว่าผมจะมีสามขั้นตอนในการบริหารการภาย
ดิน นะในช่วงแรกที่เข้ามาช่วงที่หนึ่ง นะก็คือการแก้ไขปัญหาต่างๆที่ที่เป็นปัญหามาโดยตลอดนะครับแล้วก็เตรียมการต่างๆนะ
เห็นว่าเริ่มตั้งแต่ทำรัฐธรรมนูญทำอะไรมาเป็นตามลำดับ อันนี้ก็เป็นคำพูดของนายกรัฐมนตรีที่ให้สัมภาษณ์สื่อนะฮะขณะที่อยู่ที่อินเดีย ครับ ใช่ค่ะส่วนนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะทางด้านพลเอกประวิตร
วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระ
กลาโหมก็ระบุว่าการขยายเวลา
บังคับใช้กฎหมายออกไปนั้นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
แม้ว่ารถแมพเลือกตั้งจะไม่เป็นไปตามที่เคยประกาศเอาไว้
แต่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัจจัยอะไร
ให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีกนะคะ
แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ
โครงการไทยนิยมยั่งยืน

แล้วก็มีรองนายกรัฐมนตรีทุกคน

บอกว่าโครงการนี้ไม่ใช่การหาเสียง
หรือว่าการหากองหนุนให้กับนายกรัฐมนตรีนะคะ

และเราจำเป็นต้องไปชี้แจงกับนานาชาติหรือไม่

คงไม่ทำให้ขาดความเชื่อมั่นในคำพูดของนายก

พลเอกประวิทย์ตอบว่าชัดเจนตามรัฐธรรมนูล
เป็นไปตามกฎหมายไม่มีทางเลื่อนไปได้
แล้วก็ถามเรื่องของโครงการไทยนิยมยั่งยืน
บอกว่าเป็นการปูทางหาเสียงเพื่อลงการเมืองหรือเปล่า

นายกไม่ได้หาเสียงกับใครไม่ได้ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ถือเป็นเรื่องที่ดีที่ทุกฝ่ายจะได้มาร่วมมือกันเท่านั้นเอง
นะครับ นะคะก็เป็นคำยืนยันมาเลื่อนสามเดือน
คำว่าไทยนิยมตอนนี้ก็ถูก

เอาคำว่าไทยนิยมจากที่ไปพูดถึงเรื่องของประชาธิปไตย
เอามาเป็นเรื่องของการพัฒนาประเทศซะแล้ว

ค่ะแต่ว่าประเด็นนี้ก็ยังมีเสียงสะท้อนจากฝ่ายการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยนะ ใช่ครับ
บอกว่าการขยายเวลาออกไปอีก เก้าสิบ วันนั้นไม่มีประโยชน์ต่อพรรคการเมืองเก่า
ตรงกันข้ามค่ะเป็นการเปิดทางให้พักการเมืองใหม่
มีเวลาเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่การเลือกตั้ง
เปิดทางให้นายกรัฐมนตรีคนนอก
และยังเชื่อว่าไม่สามารถที่จะจัดการเลือกตั้งได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วย

ส่วนพักชาติไทยพัฒนาก็หวังว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เลื่อนเลือกตั้งออกไปค่ะ
ส่วนพักการเมืองเองก็มีหน้าที่เตรียมความพร้อม
ไม่สร้างปัจจัยที่จะทำให้การเลือกตั้งจะต้องเลื่อนออกไปอีก
ส่วนการประชุมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
เมื่อวานนี้ใช้เวลากว่า สิบเอ็ด ชั่วโมงในการพิจารณาร่างกฎหมายลูก
ว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นร่างกฎหมายลูกฉบับสุดท้ายในสิบฉบับที่จะต้องพิจารณานะคะ
โดยมีมติเอกชั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เสียงต่อ

เห็นชอบให้กฎหมายมีผลบังคับใช้ทันทีนับตั้งแต่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ที่ประชุมมีการปรับแก้เนื้อหากลางสภาหลายมาตราค่ะ
เช่นปรับลดกลุ่มอาชีพของสวให้เหลือสิบกลุ่ม
จากเดิมที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลออกแบบเอาไว้ ยี่สิบ กลุ่ม
แล้วก็มีการมีเรื่องของการรับผู้สมัครในแบบอิสระหนึ่งร้อยคน
และแบบตัวแทนองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรหนึ่งร้อยคน
ซึ่งวิธีการสัญหาสวนี้จะถูกใช้อย่างเต็มรูปแบบ
หลังผ่านการเลือกตั้งสอสอไปแล้วห้าปีค่ะ
โดยบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูลกำหนดให้ในช่วงห้าปี
สวจะมีที่มาจากการแต่งตั้งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ สองร้อยห้าสิบ คนนะคะ
สรุปเรื่องของการเลือกไข้เนี่ยนะฮะสำหรับที่มาสวก็โละโละนะฮะ
ให้เป็นการเลือกกันเองภายในกลุ่มตั้งแต่ระดับอำเภอระดับจังหวัด

เพราะว่าเรื่องนี้ถูกจับตามองว่า
กฎหมายลูกที่มาสวจะมีการเลือกตั้งไขว้และทำให้เกิดปัญหาหรือเปล่านะครับ